น่ารักไหมคะ ไม่ต้องตอบก็ได้คิดเองว่าน่ารักค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาในวันเพนกวินโลกค่ะ
มองไปแล้วเนี่ยเห็นน้องได้มีที่เย็นอยู่
แต่ภาวะโลกร้อนเล่นงานเราหนักขึ้นทุกปี
ไม่แน่ใจว่าน้องเขาจะมีอากาศเย็นแบบนี้ให้อยู่ไปได้อีกกี่ปีนะคะ
ส่วนประเทศไทยของเราค่ะช่วงนี้อากาศร้อนจริง
และกลางสัปดาห์เป็นต้นไปตั้งแต่วันพุธนะคะพุธที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนเป็นต้นไป
ยิ่งโค้งสุดท้ายฤดูร้อนเท่าไหนอากาศร้อนทวีคูณขึ้นเท่านั้นค่ะ
และนี่คือปัจจัยที่ทำให้เกิดความร้อนในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ด้วยนะคะ
ก็คือหย่อมความร้อนที่เกิดขึ้นในภาคเหนือของประเทศไทยโอ้โห
ปกคลุมอยู่แบบนี้ค่ะแถวภาคเหนือ
ทำให้ช่วงนี้ภาคเหนืออากาศร้อนเป็นพิเศษนะคะร้อนจนถึงขั้นแดงเข้มอะค่ะ
และนอกจากนี้ภาคอีสานก็แดงเข้มเหมือนกันอุณหภูมิช่วงนี้ค่ะ
ประมาณสี่สิบองศาเซลเซียสแต่ว่าจะรู้สึกร้อนกว่านั้น
มองไปทางไหนเห็นใบไม้ไหวกะจะอ้าวลมมาแล้วใบไม้ไหวแบบนี้
ลมมาก็กลายเป็นลมร้อนอีกค่ะเห็นใจคนที่ทำงานกลางแจ้ง
อย่าลืมนะคะจิบน้ำตลอดอาจจะเกิดฮีสโตรกได้ในช่วงนี้
จากความร้อนที่เกิดขึ้นแล้วค่ะฝนก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้
แต่ว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองเพราะว่าภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่า
ไปเจอกลุ่มฝนแถวภาคเหนือแบบบนเลยนะคะ
ตรงนั้นเป็นเชียงรายพยาวแล้วก็ติดลำปางนิดนะคะ
ช่วงนี้มีกลุ่มฝนแต่ฝนเนี่ยที่เกิดขึ้นจะเป็นฝนแบบมาเร็วไปเร็วค่ะ
เพราะว่าลมตะวันตกยังคงพัดเข้ามาในประเทศไทย
แล้วเขาก็เจอความชื้นปุ๊บตกปั๊บเลยนะคะ
อกจากนี้พื้นที่อื่นก็อาจจะเกิดฝนได้เช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าลมทะเลยังคงพัดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ภาคตะวันออกก็เกิดได้ภาคใต้ตอนล่างก็เกิดได้
แล้วก็มีกรุงเทพด้วยแต่ว่าจะเป็นช่วงบ่ายจนถึงค่ำ
เหมือนเดิมค่ะฝนมาไวไปไวนะคะ
ช่วงนี้ไม่น่ากังวลมากที่น่ากังวลกว่าก็เป็นความร้อนนี่แหละค่ะ
ส่วนคลื่นทั้งสองฝั่งไม่น่าเป็นห่วงเลยค่ะ
สูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร หลังจากที่ความร้อนแบบร้อนที่สุดของโค้งสุดท้าย
ฤดูร้อนผ่านไปสิ่งที่เราจะมาบอกก็คือเราตรวจเจอย่อมฝนที่กำลังจะพัฒนาตัวให้กลายเป็นพายุชบาเนี่ย
เห็นมือเคลื่อนไหมคะตรงนี้ตัวแอล นี่คือยอมฝนที่เกิดขึ้นและกำลังพัฒนาตัวอยู่ในทะเลจีนใต้ค่ะ
และเห็นไหมคะจุดที่เขาจะเข้ามาคือประเทศเวียดนาม
พอเข้าถึงประเทศเวียดนามปีกของเขาค่ะ
จะครอบคลุมมาจนถึงภาคอีสานของประเทศไทยนั่นแหละเดี๋ยวมาดูกัน
หลัง ยี่สิบเจ็ด เมษขออภัยค่ะ หลัง สามสิบ เมษายนจนถึง สาม พฤษภาคม ประเทศไทยโดยเฉพาะเน้นๆภาคอีสานอาจจะเป็นจุดแรกที่มีฝนนะคะ
และนอกจากนี้ภาคเหนือก็อาจจะเกิดฝนได้ภาคอีสานก็อาจจะเกิดฝนได้
และภาคตะวันออกก็อาจจะเกิดฝนได้ช่วงนี้ค่ะ
จอบเตรียมเสียมไปพลิกหน้าดินเตรียมหวานเมล็ดกันได้เลยแล้วกันสำหรับเกษตรกร